เห็นคนเมายาเสพติดถ้าเป็นผู้ชายก็คลั่ง
จี้เขาบ้างทำร้ายเขาบ้าง แล้วถ้าแม่ลูกอ่อนติดยา ถ้าแม่ลูกอ่อนติดยาเหตุเกิดแบบนี้ครับ ใช่ โอ้
เตะลูกสาวขวบเดียวอะ ขวบเดียวดอม ขวบเดียว
บอกบอกใครอะไปซักไปซักอะ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง
ระบุข้อความบอกว่าขออภัยนะผมอ่านตามค่ะ
ใจมันทำด้วยอะไรเด็กตัวนิดเดียวมีหน่วยงานไหน
พอช่วยแนะนำมาที นี่แหละครับคุณผู้ชม
ข้อความบางช่วงที่เขาโพสต์เอาไว้

ครัวเขาก็เลยโพสต์ให้หน่วยงานเห็นดีกว่า

คุณผู้ชมมีการประสานไปยังหน่วยงานในพื้นที่ให้เข้าตรวจสอบนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวหมู่สี่ตะบนบางเลน

ผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีคนนี้ตำรวจควบคุมตัวไปแล้ว
ไปสพบังเลนฮะไปตรวจสารเสพติดก่อน
ซึ่งผลออกมามีครับ
มีสารเสพติดในร่างกายจริง
เจ้าตัวเองก็ยอมรับบอกหนูเสพยาบ้าไปเมื่อสองวันก่อน
ไม่ลูกอ่อนนะลูกขวบเดียวนะ
นายอนุสร บุญพิทักษ์ครับคนถ่ายคลิปเล่าบอกว่าแม่เขาทำท่า ยังไงอะคะพี่
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดเนี่ยแม่ของลูกเนี่ยนี่ทำท่าให้ดูด้วย
ไม่มีงานทำไม่มีสามีอยู่กับลูกขวบนึง
ที่บ้านพักหลังเกิดเหตุอยู่กันสองคน
ที่ผ่านมาพอจะรู้บ้างแหละว่าผู้หญิงคนนี้นะ
มักจะชอบพูดคนเดียวนะครับคือดูไม่ค่อยปกติแหละ
แล้วก็ตีลูกบ้างแต่ไม่มีหลักฐาน
กระทั่งวันเกิดเหตุรุนแรงกว่าทุกครั้งครับ
ออกมาทำร้ายลูกนอกบ้านเนี่ยตรงนี้
พอแฟนเห็นเห็นเหตุการณ์ก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้ครับ
คุณผู้ชมครับเบื้องต้นญาติที่อยู่ระแวกใกล้เคียง
พาตัวเด็กหญิงอายุหนึ่งขวบไปดูแลซะก่อน
แล้วตั้งใจว่าหลังจากนี้จะช่วยกันดูแลส่งเสียค่าใช้จ่ายต่าง

ไม่แน่ใจว่าแม่กลับมาจากการบำบัดจะมาเลี้ยงลูกได้หรือเปล่า

เจ้าหน้าที่จากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
เตรียมพาเด็กหญิงอายุหนึ่งขวบนี้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางเลน

ส่วนแม่ของเด็กเดี๋ยวจะส่งไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบสุขภาพจิตก่อน
แล้วก็ต้องดูด้วยประเมินด้วยว่า
ผลข้างเคียงของยาเสพติดที่เธอเสพเข้าไปเนี่ย

และจะต้องรักษาบำบัดกันนานแค่ไหนครับ